โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
นี่วันนี้ค่ะนำเสนอร้านนี้เลยคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านแบการี
นี่เบเกอรี่ มันมีแต่เบเกอรี่

มัฟฟินที่เป็นเนี่ยนะคะก็เป็นมัฟฟินช็อกโกแลตครีมชีส
เก๋มากสูตรแปลกใหม่มาก
นี่เป็นเมนูที่ฮอตฮิตเหลือเกินนะคะ
และก็ยังมีเมนูอื่นที่มาแรงอีกมากมายค่ะ
มากกว่าหนึ่งร้อยก้อนภายในไม่ถึงเดือน
เมนูที่ว่านี้นะคะก็คือเมนูนามะค่ะ
นามะช็อกโกแลตคุกกี้ อ๋อเหรอ
ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนติดอกติดใจเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบที่
มีคุณภาพใส่ใจการทำทุกขั้นตอนสดใหม่ตามออเดอร์
บอกเอาไว้อย่างนี้ใครสนใจเพิ่มเติมเข้าไปดูในรายละเอียดที่ปรากฏตรงนี้ได้ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ
ส่วนใครที่จดไม่ทันนะคะอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทร้านก็เข้าไปดูกติกาเพิ่มเติมกันได้ที่
ครับเอางี้แล้วกันเราเนี่ยพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งให้กับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ